สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว นี่ไงสะบัดเลย นะ สะบัดสดิ้งสินะคุณนะ
วันนี้มาเจอกันแบบนี้เจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งนะครับ
ใช่ครับ บ่ายสามโมงครึ่งเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ
แล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณชนะนี่ชอบดูบอลไหมฮะ

เวลาไปสนามบอลแล้วนอกจากดูบอลดูอะไรอีกฮะ
ก็ต้องดูกองชงกองเชียร์ดูรอบสนามดูมันหมดทุกอย่างเลยครับ
แล้วไปเรานึกว่าดูพิตตี้เนาะ
เอางี้ละกันไอ้สิ่งสวยงามข้างสนามก็ดูกันได้
แต่วันนี้นะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมติดตามด้วย
แล้วที่สำคัญเรื่องของการเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

วาระแห่งชาติมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยให้กึกกล้องนะครับ

ถ่ายท่อสดทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ
ผมย้ำตรงนี้ว่าชุดใหญ่เลยนะครับ

รอบคัดเลือกจะแข่งขันกันที่ประเทศอุสเบกิสถานครับ

เริ่มถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนครับ
ศรีลังกาพบทีมชาติไทยครับ
เริ่มถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
และคิกออฟ สิบเก้านาฬิกาครับ
ต่อเนื่องเลยสิบสี่มิถุนายนค่ะ
อุสเบกิสถานพบทีมชาติไทย
เริ่มถ่ายทอดสด ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
คิกออฟเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย

งานนี้สร้างความปวดหัวแก่เจ้าภาพ
สุดท้ายเวทีหมอลำเป็นเวทีมวยเสียเลย
อดีตตำรวจคลุ้มคลั่งปลาเข้าของใส่เพื่อนบ้านในแฟลต
แม้แต่รอปภก็เอาไม่อยู่สุดท้ายจะจบยังไงต้องติดตาม
โอ้โหส่วนนี้แว้นฟ้อหล่อเฟี้ยว

ใครเขาก็เดือดร้อนกันสิมาขับแบบนี้บนท้องถนน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เอาล่ะครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้นะ
ถึงประเด็นข่าวต่างที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
เรื่องของคอนเสิร์ตโอ้โหเนี่ยฮะ
ไปดูคอนเสิร์ตมันก็ดีได้ความสนุกสนานถูกไหม
มีเหตุการณ์ตีกันเนี่ยโอ้โหมันเป็นอันตรายจริง
อย่างที่นี่ครับเขาจัดหมอลำ
สุดท้ายมีคนตีกันเจ้าภาพปวดหัวเลยครับ

ตีกันแล้วค่ะ กินเหล้าแล้ว

โอ้โห คนเขามาดูกันตั้งเยอะ สุดท้ายการแสดงต้องหยุดลงเพราะมีคนตีกั อุ๊ย ใช่
เจ้าภาพต้องพูดออกไหมเลย
จริงบอกว่าโอ๊ยพอแล้ว

โอ้โหถ้าเมาก็เมาส์มอยคุยกัน

ไม่ควรจะต้องมาตีรันฟันแทงกันแบบนี้เอาดูสิ
แล้วขึ้นไปตีบนเวทีเลยอะ เออ

เอามาให้ดูกันเราไม่เคยสนับสนุนความรุนแรงนะ
แต่ไอ้เหตุพวกนี้ที่ต้องมาให้ดูเนี่ยไม่ได้ส่งเสริม
แต่เอามาดูเพื่อช่วยกันป้องกัน

เราก็ต้องบอกไปนะว่าคนที่เขาเกี่ยวข้อง
เจ้าหน้าที่ต่างที่คอยดูแลก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือได้เยอะมาก
คือเราที่ไปดูคอนเสิร์ตกันนี่แหละ

ก็ไปเมาไกลดีกว่าถ้ารู้ว่าจะต้องมีเรื่อง

เป็นการแสดงหมอลำภูไทยที่บ้านโพน
ในอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร

คุณชิสาคุณจูด้ง ถ้าเป็นคนไปดูหมอลำดิฉันเซ็งนะคุณจูด้งคุณชนะ

แต่ว่าคนมาตีกันทำไง
กร่อยเลยเซ็งเลยเซ็งมากจริงนะเรื่องนี้ก็เซ็งเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าไปเจอกับอดีตตำรวจนายหนึ่งก่อความรำคาญให้กับชาวบ้านที่อยู่ในแฟลตป้า
ข้าวของโหกเวกโวยวายบอกรปภแล้วแต่รปภก็ทำสุดความสามารถห้ามไม่ได้
สุดท้ายแจ้งตำรวจมาจับเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โหนี่คือปฏิบัติการตำรวจจับอดีตตำรวจนะ
นาจอมเทียนจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมนายเจษฎาพรเรืองฤทธิ์

พักอยู่ในแฟลต์นี่แหละตอนแรกนะคุณ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานสามสิบนาทียังไงไม่เป็นผลไม่เป็นผล
สุดท้ายเนี่ยค่ะต้องใช้อาวุธแล้วก็ตัดสินใจบุกชาร์จตัวที่อยู่
ภายในห้องพักเลยครับแต่พอเข้าไปนะคุณนายเจษฎาพรก็ไม่ได้ยอมให้จับง่ายอะ
ต่อสู้นะวิธีการต่อสู้ของเขาก็คือใช้ประแจเนี่ยตีที่แขนของตำรวจ
คุณตำรวจเขาก็พกไม้งามพกอาวุธไปขู่แหละ
สุดท้ายนะคะสู้กันไปสู้กันมา
นายเจษฎาพรถูกล็อกตัวได้
เนี่ยชาวบ้านเขาก็รอดูอยู่
นะก็เลยเชียร์คุณตำรวจให้จับให้ได้อะค่ะ
เขาคงจะทนกันมานานมากแล้ว
จริงค่ะคุณทนอยู่ตลอดเวลานะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าที่เกิดเหตุ
เกิดอยู่ที่ห้องพักชั้นสามอาคารที่สามสิบ
โครงการบ้านเอื้ออทรนาจอมเทียนจังหวัดชนบุรีค่ะ
ครับนี่ทางด้านรอปภของโครงการเนี่ยเขาก็บอกว่า
ลูกบ้านนะเขาร้องเรียนมาทุกวันเลย
เพราะว่าอดีตตำรวจรายนี้เนี่ยโอ้โหโมโหร้าย
ปลาข้าวของบ้างหนักที่สุด
อะไรรู้ไหมฮะ โอ้โหถือมีดเดินเข้ามาแล้วก็เคาะเคาะเคาะประตูฮะ อะไรครับ
คนนี้คือหนึ่งในรอปภเขาบอกกับทีมข่าวของเรา
เขาบอกว่าต้องมาคอยเฝ้าตรงนี้
ตรงทางลงเนี่ยไอ้ที่พักตรงนี้
งั้นเดี๋ยวจะออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ใช่ครับนี่นะโอ้โหเดือดร้อนมากเลยนะฮะ
เขาบอกว่าพอรปภมาดูก็ ก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้มากขนาดนั้น
ก็เลยเนี่ยฮะความสามารถแต่ก็แก้ไม่ได้
ใช่ครับก็เลยต้องให้เจ้าที่ตำรวจนะครับ
ช่วยมาจับกลุ่มนะครับ
จะทำให้ลูกบ้านเขาไม่สบายใจ
นี่จูด้งคุณชิสาตอนเอาออกมายังตะโกนเลยนะ
บอกคนนี้คนที่ไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ย
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจะจับไปฆ่า
ไม่เกี่ยวเลยนี่คุณตำรวจเขาจะจับไปเพื่อสงบสติอารมณ์ เออ
เนี่ยคุณค่ะสุดท้ายก็จับได้นะใส่กระบะท้ายรถไป
ไปถามแม่นายเจษฎาบอลผู้ก่อเหตุเนี่ยหน่อยนะครับ

เคยเป็นตำรวจอยู่ที่สพบางละมุงนะครับ

โอ้โหสุดท้ายทำงานไม่ได้นะคะ
แล้วก็เริ่มมีอาการทางประสาท
แม่เองเนี่ยเคยพยายามจะพาไปรักษาแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นผลไม่หายนะคะ
สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวในเจษฎาพร
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักล่ะ
แล้วหลังจากนี้ต่อไปก็คงจะพาไปตรวจร่างกาย
และส่งบำบัดรักษาอาการติดยาเสพติดต่อไป
นี่ยาเสพติดมันทำลายชีวิตทำลายอาชีพจริง
ใช่มีหน้าที่การงานดีๆหูมาติดยาแบบนี้

ครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องรถพยาบาลหน่อย
ปกติรถพยาบาลเนี่ยจะส่งผู้ป่วยใช่ไหม
งานนี้คุณผู้ชมครับเขาส่งยาบ้าครับ

ใช่ ambulance เนี่ย รถไม่ใช่ ambulance ดิ เหมือน

โอ้โหอย่างกันในหนังเลยครับคุณผู้ชม

นี่นะฮะเหตุการณ์นี้คือรถพยาบาลคันนี้ครับ
เขาขับแหกโค้งแหกด่านตำรวจมานะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาเหมือนติดไฟแดง

ก็เลยทำยังไงหักพวงมาลัยซะเลย
กลับหน้ารถของชาวบ้านเนี่ยพอดีมันมีช่องอยู่ตรงนี้นะ

ขับไปอย่างนั้นเลย ใช่ครับ โอ้โห ไปทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนอะ ใช่ครับ เขาว่าอย่างนี้ครับ
คนร้ายเนี่ยใช้เส้นทางคลองหกและคลองเจ็ดนะ
เข้าเขตที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วเขาเปิดไซเรนไว้ตลอดทางด้วยเพื่อ ขอทางไง หลอกว่าจะเป็นเหตุฉุกเฉินชาว บ้านชาวช่องเขาไม่รู้ รถเขาก็หลบให้ถูกไหมชาวบ้านนะครับเขาก็แจ้งไปยังคุณตำรวจด้วยบอกว่ามีรถเนี่ยลักษณะแบบนี้ขับมาในลักษณะแบบนี้แล้วก็ตรงมาทางนี้ ส่วนรถตำรวจซึ่งเป็นรถตำรวจนอกเครื่องแบบนะก็อุ๊ยโอ้โฮ ค่ะ เออ ใช่ โอ้โฮ เออครับ เออ พยายามขับตามเพื่อไม่ให้คนร้ายเนี่ยหนีไปได้ไกลนะครับแต่ว่าต้องทิ้งระยะห่างเอาไว้พอสมควร เรื่องของเรื่องเขาต้องระวังเหตุที่มันไม่พึงประสงค์ที่มัน ค่ะ อืม
อันตรายกับคนอื่นใช่อะคนร้ายเขาขับหนีเข้าไปที่เขตมีนบุรีกรุงเทพครับคุณผู้ชม
ในช่วงเวลานั้นที่ขับเข้าไปคุณเห็นไหมในจอภาพ
ไอ้ก้อนดำนั่นน่ะนั่นคือของกลาง
คนร้ายครับทิ้งยาบ้าหกกระสอบ
เขาบอกว่าประมาณสักสองล้านสี่แสนเมตร โอ้โห โอ้โห
ล้านสี่แสนเมตรไม่ได้คิดเป็นมูลค่าเงินนะ
ไม่ต้องคิดหรอกค่ะยังไงก็ไม่ดีอยู่แล้ว

ที่บริเวณกองขยะภายในตรงนี้ที่เป็นป่ารกร้าง
แถวซอยหาทัยราชสามสิบเก้าส่วนรถตู้ไปดูกันหน่อย
รถตู้ที่ขับหนีมาที่เห็นในคลิปตอนแรกน่ะ
คนร้ายจอดทิ้งเอาไว้ที่ซอยสุวินทวงสี่สิบ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นซอยตันนะเหตุผลที่คนร้ายทิ้งรถเอาไว้แบบนี้
คาดว่านะน่าจะติดลมมันขับต่อไปไม่ได้
คนร้ายก็เลยหลบหนีไปตำรวจก็ตรวจสอบสภาพรถนะ
เอาดูกันก่อนสภาพรถเป็นอย่างไรนะครับ
กระจังหน้าหลุดเสียหายกระจกหลังรถด้านซ้ายก็แตกเสียหายด้วย
ตัวรถมีรอยกระสุนอย่างนี้ครับ
พอค้นดูในรถไม่พบเอกสารชิ้นใดที่บอกว่าเป็นรถตู้ฉุกเฉินของหน่วยงาน
คาดว่าน่าจะทำเอาไว้เพื่อตบตาตำรวจ
ครับเมื่อไปตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายเนี่ย
พบวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับที่คนร้ายเขาขับเข้าไปติดหลบในซอยเนี่ย
เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าหลังจากรถตู้เนี่ยเขาขับเข้าไปไม่นานครับ
นี่นี่สังเกตนะฮะเดี๋ยวสักพักนี่ฮะมีรถกระบะแคปสีขาวครับ
คล้ายกับรถของมูลนิธิกู้ภัยแห่งหนึ่งขับเข้าไปรับครับ
จากนั้นนี่คนร้ายครับชายและหญิงน่าจะเป็นสามีภรรยานะฮะ
ขึ้นรถคันดังกล่าวหลบหนีไปครับ ไปแล้ว
คือเห็นแต่ภาพอย่างเดียวเนี่ยทางตำรวจเขาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อซะทีเดียว
แต่เขาต้องสอบถามพยานที่อยู่รอบข้างถูกไหม
ก็ไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงรถยนต์มันเร่งเครื่องเข้ามาในซอย
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงผู้ชายทะเลาะกันจากนั้นนะฮะก็มีรถกระบะเข้ามารับคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่พอจะรู้จักเส้นทาง
เข้ามาในซอยตรงนี้เพราะจริงเนี่ยตรงนี้มันเป็นซอยตัน
แต่ตั้งใจจะหลบหนีมาตรงนี้เพราะน่าจะรู้วิธีในการหลบหนีตำรวจ
เห็นว่าซอยตันนี้ไม่ค่อยมีคนมาด้วย
ใช่แล้วล่ะครับคุณชิสาผลตำรวจตรีชายานนท์มีสติ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
ท่านก็เปิดเผยว่าตอนนี้ตำรวจเฝ้าติดตามขบวนการลักลอบขนยาเสพติดมานานแล้ว
ทราบว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งทำอาชีพกู้ภัยเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่

จึงให้ตำรวจตั้งด่านตรวจและพบรถต้องสงสัยขับผ่านมา
แต่ว่าไอ้รถคันนั้นน่ะมันแหกด่านหนีออกมาจนต้องไล่ล่าแบบนี้
เมืองต้นครับตำรวจสกัดผู้เข้าร่วมขบวนการที่ขับรถนำทาง
คือพวกนี้มันจะมีรถนำทาง รถนำทางเนี่ยโดนจับไปได้จับได้ไปสองคน
ณตอนนี้ควบคุมตัวไว้แล้วก็สอบปากคำเตรียมขยายผล
ต่อ ของกลางก็เก็บไปด้วยแล้วนะคะ
ไปดูเรื่องที่มาของยาเสพติดล็อตนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยฮะไปรับมาจากจังหวัดเลยครับ
ผ่านจังหวัดเพชรชบูรณ์แล้วก็เตรียมที่จะมุ่งหน้า

และส่งไปยังพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ครับ
แต่กลับมาถูกตำรวจสระบุรีจับเสียก่อนนะฮะ
ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยก็พบว่าน่าจะทำมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองครั้งครับ
ถือว่าใช้วิธีเนี่ยนะแนบเนียนมากเลยหลังจากนี้ฮะ
ตำรวจก็จะเร่งขยายผลแล้วก็ติดตามมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับ
น่ากลัวมากนะตอนที่ขับหนีตำรวจออกมาน่ะใช่
คือแบบซอกแทรกแหวกรถมาทุกคันเลยอะ

แต่อาศัยช่องว่างอาศัยความน่าเห็นใจของคนให้หลีกทางแบบนี้ให้นี่ไม่ดีเลยนะคะ
ยังไงก็หวังว่าคุณตำรวจจะจับกลุ่มได้ทั้งหมดนะคะ

แว้นฟ้อไม่หล่อแล้วก็ไม่เฟี้ยวเลยครับ
แล้วขับมาคนเดียวหวาดเสียวจริงเลยนะเนี่ย

โอ้โห ทั้งสองคนคิดว่ายังไง

มันมันแบบมันทำได้ยังไงแต่ว่ามันไม่ควรดีกว่าไหม
จริงเอาดูอะหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
ทะเบียน มอเตอร์ไซค์กระจกมองข้างก็ไม่มี

โอ้โหหวาดเสียวจริงครับ ครับ
นี่แหละต้นเฉยคือเขาว่าอย่างนั้นนะ คือเขานะ

พร้อมกับขึ้นแคปชั่นว่านี่มันพลังใบ

พี่น่าจะเคี้ยวหรือไม่ก็จวดดูดมาหรือเปล่า
อ้าวเขาว่าเนี่ยคือเรื่องของเรื่อง
เป็นแคปชั่นที่เสียดสี
แล้วไม่ควรจะมาทำตามแบบนี้

คลิปนี้นะเห็นไหมโชว์ลีลาสุดเหวี่ยงจริงนะคุณชิสาคุณจูด้ง
ทั้งปล่อยมือแถมมียกมือไหว้แหมดูดูดู
ไหว้ใครเนี่ยมารยาทงามซะอย่างนั้น มันงามผิดที่ไง แบบนี้ไม่ต้องก็ได้
โอ้โหแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยเป็นห่วงจริง
ริงเป็นห่วงว่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะมันไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียว
จริง ค่ะ คนอื่นล่ะที่ เขาขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ค่ะ เดี๋ยวมันจะอันตรายไปด้วยนะ
ยิ่งถนนเลนหลายเลน เห็นเขาบอกว่าบางช่วงบางจังหวะ
เกือบจะไปชนท้ายรถบรรทุกที่อยู่เลนซ้ายมือด้วย
เอา ดู ค่ะ เอาไปดูจังหวะนี้พร้อมๆกัน ฮะ

ขับรถอยู่ด้านหลังที่มีกล้องหน้ารถต้องบีบแต่เตือน

ไม่งั้นเผลอมอเตอร์ไซคันนี้เสยท้ายเขาให้แล้วนะครับ
อยากจะคิดภาพส่วนเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะคือคุณต้นอาทิตย์ทองบุญ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์หลังจากที่เขาเลิกงาน
กำลังขับรถกลับจากเชียงใหม่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนี่แหละ
ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้ววิ่งเข้าเส้นสายเอเชีย
มาเจอกับรถคันนี้แหละสังเกตแล้วโอ้มอเตอร์ไซคันนี้มันแปลกเนอะ
ดูสิดูท่าทางขับเป๊ไปเป๊มาแล้วคนขับก็มีท่าทางแปลก
คล้ายกับเหมือนเมาเหมือนดีดอะไรมาแบบนั้นอะ เออ
ก็เลยขับตามแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
ระยะทางที่ขับตามรถมอเตอร์ไซคันนี้น่าจะสักประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเห็นจะได้

ตลอดเวลาเขาพยายามจับตาดูมอเตอร์ไซคันนี้จะเปลี่ยนเลนไปทางไหนจะยังไง
ถ้าเห็นดูท่าไม่ดีก็บีบแตร่เตือนเป็นระยะก็เกรงไงว่าจะไปชนรถคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุอะคุณ
อ้าวคุณผู้ชมล่าสุดเป็นอย่างนี้ครับทางตำรวจสภพยุหะคีรีนะครับ
ทราบชื่อแล้ว แหวนฟอแหวนฟอ นี่แล้วดูเอาแหวนฟอไหมล่ะ ยกมืออย่างนี้เลยอะ เออ ชื่ออะไร ว้าว
เนี่ยครับคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ในวันนั้นในคลิปก็คือนายคนนี้นายชัดพุ่มเกษม
อายุประมาณสี่สิบเก้าปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่หกตำบลยางตาลอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์
เนี่ยฮะชาวบ้านเขาบอกนะให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมด้วย

คือเขารู้ดีว่านายคนนี้นายชัดเนี่ยชอบขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้

ติกรรมนี้ไม่ดีเลยครับ ตอน นี้เบื้องต้นนะฮะตำรวจได้ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว อุ๊ย เห รอ
ก็คือข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีใบอนุญาตในการขับขี่เดี๋ยวเพิ่มเติมเข้าไปอีก

วกกันน็อกล่ะใช่ไหมกระจกมองข้างล่ะ

ข้อหาเลยแยกเป็นสองส่วนนะส่วนความสามารถพิเศษยอมรับแต่ก็ต้องไปแสดงออกให้ถูกที่ถูกทาง
ถนนหนทางแบบนี้มันต้องขับขี่ให้ปลอดภัยถูกไหม
เช่นไปแสดงออกในงานวัดแล้วกัน

เอาเป็นว่าใช้ความสามารถให้ถูกทางถ้าขับขี่บนท้องถนนขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะคะ

ไปดูเรื่องราวบนทางเท้าบ้างดีกว่านะคะทางเท้าชื่อบอกอยู่แล้วสำหรับคนเดิน

แต่ว่าเราก็จะเห็นเหมือนกันว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาตั้งขายของจนตอนนี้ตั้งลามไปจนถึงป้ายรถเมล์แล้วค่ะ

แต่เราจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำโต๊ะเก้าอี้มาจัดตั้งเหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารยังไงอย่างนั้น

สวัสดีวันหยุดครับประเทศขอนแก่น

ขอส่งประกวดความเน่าบ้างครับโอ้โหประชดประชันกันไป

เขาก็บอกว่าคือจุดนี้แหละค่ะเป็นป้ายรถเมย์นะมันมีแบบหลังคาใช่ไหม
แต่ว่าก็มีโต๊ะเก้าอี้ของร้านค้ามาตั้งขาย
หรือว่าพวกพี่รายเดอร์มารับอาหารตรงนี้

เขาก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยพอใจอะคุณชนะคุณจูด้ง

ใช่ครับนี่ฮะเขาก็ชี้เป้าบอกพิกัดแบบนี้ครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่นครับ
หลังจากทราบเรื่องเนี่ยเฮ้ยไม่นิ่งนอนใจครับ
นี่อ๋อรีบมาเลยครับลงพื้นที่มายังร้านอาหารดังกล่าวครับ
แล้วก็พบว่ามีการตั้งโต๊ะตามที่เขาโพสต์จริงนะฮะ
เขาก็เลยเจ้าที่ก็เลยเนี่ยฮะว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็สั่งให้เจ้าของร้านนะฮะนำเก้าอี้แล้วก็โต๊ะเนี่ย

เพราะว่าหากพบการกระทำความผิดเช่นนี้อีก
จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
แต่อย่างนี้ตอนกลางวันลงพื้นที่แล้วใช่ไหมล่ะ
เราก็อยากจะรู้เอ๊ะแล้วช่วงเย็นเราจะเป็นยังไง
เทศกิจกลับไปดูนะปรากฏว่า

กลับสู่สภาวะปกติดีเหมือนเดิม

ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ก็เคลียร์หน่อยสิคุณแหมชาวบ้านเขาไม่พอใจนะคะ
ก็ตอนนี้สัญจรได้ตามปกติเห็นไหม

บางทีเรื่องแบบนี้มันก็ต้องเป็นหูเป็นตาแบบนี้แหละนะคะ
ไปดูกันถึงเรื่องราวของอุบัติเหตุบ้างดีกว่านะคะ

แต่เพราะเอิญว่าเขาขับมาในเลนที่รถจะเลี้ยว
มันก็เลยเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละค่ะ

ก็ยังไม่ได้บอกฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกแต่ให้ดูไว้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะ
ใช่รถบัตรใหญ่เนี่ยค่ะเขาขับมาเนอะกล้องหน้ารถของรถคันนี้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
คุณจับตาดูมอเตอร์ไซคันหมวกกันน็อกเงินเงินให้ดีเนี่ยค่ะ
มาแล้ว ค่ะ โอ้โ ห เต็มเต็มเลย โอ้โห
มันชนกันแบบว่าเลี่ยงไม่ได้นะ

แต่เพราะเอิญว่ามันไปโดนองศาของรถบัตรคันนี้ที่จะเลี้ยวอะค่ะ
เขาอาจจะไม่ทันเห็นหรืออาจจะมาแบบเร็วก็แล้วแต่นะ

เราดูคลิปนี้ก็จะได้เตือนใจตัวเอง
ขับรถขับราไปไหนให้ระมัดระวังกันด้วย
เปลี่ยนอารมณ์สนุกสนานกันบ้างดีกว่า

แพ้ปะโถ นี่นะครับฟังแล้วก็ดูสมเหตุสมผลดีนะครับตรงนี้ก็แหมนะฮะมันใช่ไปแล้ว
เนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้ข่มขู่ศัตรูนะครับคุณผู้ชม เออ

คนถ่ายคลิปเขาคงจะว่างนะจูด้งนะ

แล้วดูงูมันมันเชื่องป่ะเนี่ย
นะเพราะดูจากสีแล้วมันน่าจะเป็นงูสวยงามที่เขาเลี้ยงไว้
ไปดูสกิดยิ้มที่สองครับ
งานนี้ต้องบอกเลยว่าลูกเจี๊ยบจะไม่เจี๊ยบแน่นอนครับ
โอ้ยไอ้หนูลูก
เนี่ยเฟี้ยวไม่ดูเลยอะ

ทับหัวไปแล้วคุณ
เดี๋ยวก่อนอื่นคือลูกเจี๊ยบเนี่ยไปไปจิก

ทีนี้น้องหมาก็สวนสิครับงับเข้าไป
แต่ว่าน่าจะไม่งับจริงแค่แบบ

นี่ขนาดหยอกหัวยังหายเลย

มันคงเป็นแบบคู่สีกันไหมถ้าให้เดาถูกไหมคะ
ปกติลูกเจี๊ยบมันก็คงไม่กล้าเข้าไปเล่นกับสัตว์ใหญ่อยู่แล้วถูกไหม

อย่าเล่นกันบ่อยนักเลยกลัวจะไม่ได้เป็นไก่

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

ยังฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุนะ

ก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นี่แหละครับ
อ้าว เนี่ยครับอุบัติเหตุคือถึงแม้ว่าดูแล้วเนี่ยก็จะระวังเต็มที่แล้วนะโอ้โฮ
ครับก็รอจังหวะจนถนนเนี่ยเหมือนจะว่างแล้ว
ที่บอกว่าเหมือนจะว่างเพราะอะไรเพราะมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเห็นไหม
ข้ามเลนเปลี่ยนเลนมาจากฝั่งนู้นแล้วเหมือนกับว่าคนขับก็เพิ่งเห็นพอดี
เพราะคิดว่ามันว่างแล้วก็ ออกตัวไปแล้วพอหันไปก็จ๊ะเอ๋เจอกันซะแล้ว เออ
ชนกันชนหลุดเลย ก็บอกไว้ก่อนนะยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ
แต่เหตุการณ์มันมาประจวบเหมาะเจอกันพอดีแบบนี้ครับ
ก็ฝากเตือนกันเอาไว้นะฮะให้ดูอุบัติเหตุแบบนี้ต้องขอขอบคุณภาพนี้ด้วย
ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลากันด้วยคลิปคุณพ่อกับคุณลูกปล่อยพลังครับ
เอาล่ะรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาของเราสามคนแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง